ถ้าเห็นคลิปแล้วคุณผู้ชมจะร้องอ๋อเพราะว่าคลิปน้องเขาดังจริง
แต่เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วหมดสตินำส่งโรงพยาบาลอยู่ในความดูแลของแพทย์
ถนนน่ะยังมีทางแยก

ที่เธอจะมีทางเลือก

แต่ที่บอกว่าดังแล้วก็ติดหูที่
มีคนติดตามมากกว่าห้าแสนคน
ไม่ว่าจะเป็นแสนดีทำไม
เขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดี

แล้วก็จะมีอ้าวป้ายป้ายป้าย

ที่ดีเจวิวเขาพูดบ่อย

ไปพบกับนางสาวออนอนงโพเกต

คือทั้งสองท่านก็ยังสงสัย

ก็นำศพส่งสถาบันนิติเวศ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง

หกนาฬิกาสี่สิบนาทีขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ชนท้ายรถกระบะจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

นะครับตะบนโภษะอำเภอเมืองอ่างทอง
กู้ภัยก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองใช่ไหม

วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

วิวบอกปวดท้องจังเลยอะนอนไม่ได้เลย

ฉีดยาแล้วคราวนี้ก็กลับบ้าน

ตกดึกวิวปวดท้องอีกกระสับกระส่าย

พาไปเจอหมออีกครั้งโอ้โหเข้าออกหลายครั้งเหลือเกิน

ห้องฉุกเฉินวิวหยุดหายใจครับ

ตีหนึ่งห้าสิบแปดที่ผมบอกน้องวิวเสียชีวิต

จากอุบัติเหตุหรือโรคประจำตัวกันแน่ครับ
จะอยู่ในความทรงจำแม่ตลอดไป ถ้าเป็นไม่ได้แม่ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอะ รักลูกอะสงสารมันอะมันไวเกินเนี่ย แค่สามวันเองตายแล้วอะ น้องมึงอายุสิบสี่เองนะ แขนหักแขนหักเออเราก็คิดว่าลูกคงไม่เป็นเยอะ พอมาวันนี้

จำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

สถานที่จัดงานศพน้องวิว

เปิดใจบอกว่าโอ้โหเลี้ยงวิวมาตั้งแต่แบบเบาะ

ถ้าตายแทนได้ขอตายแทนนี่ครับ

ที่ผ่านมาวิวเอาเงินรายได้
ที่เป็นดีเจเปิดเพลงนะครับ
ส่งตัวเองเรียนแล้วให้ย่าต่อเติมบ้านเป็นเด็กกระตันยูครับ
ได้ตังค์มาเขาก็มาให้ย่าหมดเขาไม่เคยให้พ่อแม่เขาหรอกกินนอนว่าเลี้ยงเขามาตั้งก็แบเบาะเลย เลี้ยงมาแต่เล็กแดงๆเลยนะเขาก็ติดย่าไม่ติดพ่อติดแม่เขา ไปไหนก็แต่เขาไม่เรียกย่าเขาเรียกแม่ ไปไหนก็แม่แม่แม่ เรียกแม่ตลอดได้ตังค์มาก็มาทำบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยเงินทองของเขาหมดเลย
เสียใจย่ารักก็มากด้วย
จะตายแทนได้ย่าจะตายแทนเองเลย
ดีเจวิวอายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้นนะครับ